คุณอาริยาเขาก็กำลังอ่านหนังสือพิมพ์มีเรื่องอะไรน่าสนใจ หน้าเจ็ด
ค่ะคุณผู้ชมน่าสนใจมากนะคะ
เป็นเทรนด์ฮิตฟิตร่างกายสมองดีไม่มีแก่

ช่วงนี้กระแสออกกำลังกายกำลังมา
อย่างผู้ประกาศไทยรัฐทีวีของเราหลายคนเหลือเกิน

ใช่ออกกำลังกายกันแบบเป็นจริงเป็นจัง

เทรนเนอร์และสาวของเราเนี่ยคุณมาราทอนกี่กิโลกัน

คุณอรัชพรก็สี่สิบกิโลก็วิ่งไหว
ใช่นี่ไงเพราะว่ามีผลวิจัยออกมานะคะ
ว่าสำหรับคนที่เล่นกีฬายามว่างเป็นประจำ

แต่เชื่อไหมคุณจะมีชีวิตที่ยืนยาวกว่า
คนที่ไม่ออกกำลังกายโดยเฉลี่ยถึง สี่ ปีค่ะ

ผมพาคุณผู้ชมไปดูคุณปู่จอมพลัง
สิ่งที่คุณปู่ทำผมยังไม่สามารถทำได้เลยคุณ
วิทพื้นด้วยการใช้นิ้วชี้กับนิ้วโป้ง

คนหนุ่มสาวอย่างพวกผมทำไม่ได้

ดูคุณปู่สิคะความยืดหยุ่นความอ่อนตัวนี่ทำได้ดีมากเลยนะ

ท่านี้ถามหน่อยคุณผู้ชมหนุ่มสาวทำได้ไหมฮะ
บอกว่ามันเป็นท่าที่ต้องยืดหยุ่นมากเลยนะ

แค่ผมวิดพื้นธรรมดาก็ไม่ไหวแล้ว

อย่าเพิ่งบอกว่าไม่ไหวสิไหวแต่ไม่กี่ครั้ง
นะนี่คือคุณปู่จัง
จอฟู้คุณปู่จอมพลังวัย เจ็ดสิบเก้า ปีชาวมณฑลเหอหนานของจีน
กลายมาเป็นไอดอลให้แก่ผู้ที่ชื่นชอบการออกกำลังกายชาวจีน
จำนวนมากนี่คุณหกกบคุณทำได้ไหม

ขัดกับอายุจริงคุณปู่เจ็ดสิบเก้าแข็งแรงสุดนะครับ

การใช้นิ้วโป้งกับนิ้วชี้ในการพยุงตัวเมื่อสักครู่วิทพื้นเมื่อสักครู่นี้
ทำได้ถึง ห้าสิบ ครั้งติดต่อกัน

แค่ ยี่สิบ ครั้งในการวิดพื้นก็

และอีกสารพัดท่านะฮะที่คุณปู่เนี่ย
เขาใช้อย่างที่โชว์ให้ดู
การกระโดดเด้งดึงเนี่ยทรงตัวเนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ
โดยคุณปู่ออกกำลังกายแบบนี้มาเกือบ ยี่สิบ ปีแล้ว

ให้สามารถออกกำลังกายท่ายากขึ้นได้

ปีหลังมาฝึกท่ายากนะครับ
โดยผลจากการออกกำลังกายสม่ำเสมอ
ทำให้คุณปู่ไม่เคยล้มป่วยเลยในช่วง ยี่สิบ ปีที่ผ่านมา
และคุณปู่ตั้งใจว่าจะออกกำลังกายอย่างนี้ไปเรื่อย

เพราะสุขภาพเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด
มีเงินมีทองมีเพชรมีพลอยมีสมบัติล้ำค่า
ก็หาซื้อเรื่องของสุขภาพดีไม่ได้ถูกต้องไหมครับ
ถูกต้องและเห็นด้วยอย่างยิ่งเลยค่ะ
ใช่ค่ะเริ่มออกกำลังกายตั้งแต่วันนี้